กันที่เรื่องของการอุ้ม ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะแต่มีลักษณะเป็นสาวทอมหน่อยนะคะ
อยู่ในพื้นที่บางเขนค่ะมีผู้ชายขับรถมาอุ้มเธอขึ้นรถ
แล้วก็หายไปเลยนะคะกล้องวงจรปิดที่คอนโดจับภาพไว้ได้ไปดูกันค่ะ

ฟังข้อความที่ผู้มาอุ้มกับผู้ถูกอุ้มเนี่ย เขาคุยกันนะคะ
คนที่มาอุ้มเนี่ยเขาบอกว่าไปโรงพักกับผมไป
คนที่ถูกอุ้มเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวเอาของคืนให้เดี๋ยวเอาของคืนให้

เกิดขึ้นรถผ่านไปผ่านมาคนผ่านไปผ่านมาแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบโมงห้าสิบค่ะ
ของวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

รถคันนี้นะคะบอกทะเบียนหน่อยแล้วกันนะคะ
เผื่อมีใครรู้จักนะคะจะได้บอกเขามาชี้แจงหน่อย
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะคะ
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่สรศรีแปดเจ็ดสามสามกรุงเทพค่ะ
ส่วนพฤติการนะคะเข้ามากันสามคน

ส่วนสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาดูลาดเหลาก่อนนะคะ
พอเห็นผู้เสียหายเดินมาที่บริเวณทางเข้าคอนโด
ขุดขึ้นรถไปเลยค่ะและเป็นตามที่ภาพเห็นเลยนะคะ
รอปภที่อยู่ในจุดเกิดเหตุบอกว่าหนึ่งในสามคนเนี่ยพกปืนมาด้วย
ตอนนี้ตำรวจนะคะลงพื้นที่แล้วกำลังตามตัวชายสามคนนี้
เบื้องต้นเช็คทะเบียนรถเช็คนิติคอนโด
เอาข้อมูลบัตรประชาชนที่ยื่นขณะที่แลกบัตรจอดรถในคอนโด
ให้ตำรวจตรวจสอบแล้วนะคะตำรวจตรวจสอบอ้าวเป็นคนคนเดียวกัน ค่ะ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าเจ้าของรถไม่ได้ปิดบังตัวนะคะ
ไม่น่าจะมีเรื่องร้ายแรงถึงชีวิตและระหว่างก่อเหตุ
อย่างที่ดิฉันบอกไปนะคะฟังสองคนนี้เขาคุยกัน
ไปสถานีตำรวจกับผม ส่วนผู้เสียหายก็บอกว่าเดี๋ยวคืนของให้ อืม
คอมเมนต์เพิ่มเติมบอกว่าผู้กำกับสนบางเขนนะคะ
ให้ข้อมูลแล้วบอกว่าผู้เสียหายปลอดภัยดี
แต่ไม่ได้เข้าแจ้งความและยังไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจ

ตอนนี้กำลังติดตามพยายามหาข้อมูล
ทั้งกับผู้เสียหายและผู้ก่อเหตุค่ะ